ไปดูเรื่องของเทศกาลตรุษจีนที่หลายคนก็อาจจะพูดถึงว่า
มันเป็นเทศกาลของชาวไทยเชื้อสายจีนหรือว่าคนจีน
อะไรแบบนี้แต่ว่าเทศกาลดีแบบนี้
ชาวที่เป็นชาวเผ่าเนี่ยเขาก็จัดงานกัน
อยู่ที่จังหวัดน่านเอาไปดูภาพบรรยากาศหน่อยครับ
นี่เลยนะครับที่ตำบลป่ากลางอำเภอปัวจังหวัดน่านครับ
ที่นี่เขามีการจัดงานเทศกาลปีใหม่อิวเมียนขึ้น
เป็นงานปีใหม่ของชาวไทยภูเขาเผาเมียนนะครับ
ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญและจัดขึ้นทุกปี
เพื่อเป็นการฉลองปีใหม่กับความสำเร็จในการเพาะปลูกพืชไร่ครับ
งานนี้เรียกได้ว่าสนุกสนานเต็มที่เลยนะโอ้โหเรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดี
โดยในงานนะครับมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการละเล่นต่างๆที่แสดงถึงวัฒนธรรมอันดีงามของชนเผ่า
จากนั้นยังมีพิธีบูชาผีฟ้าผีป่าผีบ้าน เรียกขวัญพืชพันธัญญาหารและเส้นไหว้บรรพบุรุษครับ
อารมณ์คล้ายจุดจีนนี่แหละกราบไหว้บรรพบุรุษเหมือนกันนะครับ
เพื่ออะไรรู้ไหมเป็นการคุ้มครองดูแลให้กับคนในชนเผ่านั้นมีความสุขแล้วก็มีความสำราญเฮฮาตลอดทั้งปี
นี่มีบายสีสู่ขวัญไปด้วยในตัวในการผูกได้ผูกเส้นข้อมือนี่เห็นไหมเออแบบนี้นี่แหละครับ
ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์สืบสารวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้อยู่สืบต่อไป
บรรยากาศแบบนี้ที่ไหนย้ำอีกที่จังหวัดน่าน ครับ น่านไงน่า น นาน น่าน